คุณผู้ชมยังจำน้องทามได้ไหมคะ
น้องทามเนี่ยเป็นน้องเด็กชายอายุประมาณสักสิบสองขวบ

และน้องก็เคยร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ

แต่ว่าครั้งนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นกำลังใจ
สำหรับคนที่มีอาการท้อแท้
เพราะว่าน้องเนี่ยนะคะล่าสุดน้องได้รับรางวัลชนะเลิศ
วาดภาพระดับเขตในหัวข้อเศรษฐกิจพอเพียง
และหลังจากนี้ก็จะเป็นตัวแทนไปแข่งขันในระดับภูมิภาคอีกด้วยค่ะ
ที่โรงเรียนวัดจันตะวันออกตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิศนุโลกเขตหนึ่ง
และศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาพิเศษ เจ็ด พิษณุโลก
จัดการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบหก ปีการศึกษา สองพันห้า
ระดับเขตพื้นที่การศึกษาของนักเรียนร่วมซึ่งเป็นเด็กพิเศษ
มีความบกพร่อง เก้า ประเภทค่ะ โดยมีน้องไทม์ซึ่งน้องอายุ สิบสอง ปี
นั่นก็คือเด็กชายวัฒนคำอินน้องเนี่ยไม่มีแขนทั้งสองข้าง
เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนวัดหนองนาดงกวาง
เข้าร่วมการแข่งขันประกวดวาดภาพระบายสีตามจินตนาการ
ภายใต้หัวข้อเศรษฐกิจพอเพียง
แล้วก็ตลอดระยะเวลาการแข่งขันเนี่ยนะคะน้องทามก็ได้ใช้เท้านั่นแหละค่ะวาดภาพ
รวมถึงระบายสีอย่างตั้งอกตั้งใจ โดยภาพที่วาดก็จะเป็นภาพที่ประชาชน
ยกมือไหว้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ที่พระองค์ทรงหันพระพักตร์มองดูประชาชนของพระองค์ของท่าน
ที่ดำรงชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง และบริเวณด้านบนของภาพ
แสดงพระมหากรุณาธิคุณด้านฝนหลวง กังหันน้ำชัยพัฒนา
และพระอัจฉริยภาพด้านกีฬาทรงเรือใบ
ผลการแข่งขันปรากฏว่าคุณผู้ชมค่ะน้องทามได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ก็เลยได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาค ภาคเหนือ
นั่นก็คือวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ธันวาคมนี้
สำหรับน้องทามคุณผู้ชมยังคงจำกันได้นะคะ
เป็นเด็กชายที่มีความสามารถมานะอดทนกระตันยู
และมีความจงรักภักดีเทิดทูลในหลวงราชการที่เก้า
รวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เสมอมา
เคยร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ
จนเป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศ
แล้วก็ยังได้รับพระราชทานรถจักรยาน
จากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารอีกด้วยค่ะ